ท่านผู้ชมครับมีเหตุแทงกันเสียชีวิตนะฮะ
เรื่องของเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันแล้วก็เสียงดัง

มันต้องแก้ที่อะไรท่านผู้ชมลองบอกหน่อย
แก้ที่ใจของเราแก้ที่ตัวของเพื่อนบ้านแก้ที่อะไรยังไงดี
บางคนบอกโอ้โหไม่รู้จะแก้ยังไงแก้ไม่ได้จริงแล้วมันก็นำมาซึ่งเหตุกันแบบโหดเยี่ยมอะ
เย็นเมื่อวานนี้นะครับในท้องที่สพบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกแทงเสียชีวิตหนึ่งศพ
บาดเจ็บอีกหนึ่งรายเป็นผู้ชายกับผู้หญิง ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับที่ตะบนลำโพอำเภอบางบัวทองนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่ที่ถนนในหมู่บ้าน
ชื่อว่านายอีดริสหม่อมดาอายุยี่สิบสี่ปี
ครับส่วนคนก่อเหตุนะครับชื่อนายชนละทีคุณวุฒิอายุสี่สิบปี
เป็นเพื่อนบ้านอยู่บ้านติดกันเลยกับหนุ่มผู้ตายนะฮะ
ก่อเหตุแล้วช่วงเย็นค่ำเมื่อวานนี้ก็หลบหนีไปนะครับ
มีคนเจ็บอีกคนนึงนะครับถูกแทงเข้าไปเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าเข้าไปช่วยแฟนนะครับก็คือแฟนสาวของนายอีดริสนะครับ
จากการสอบสวนนะครับทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้
ช่วงเย็นค่ำเนี่ยนะฮะ ผู้ตายนายอีดริส
ซึ่งผู้ตายกับคนก่อเหตุเคยมีปากเสียงกันมาหลายครั้ง
เรื่องการขับขี่รถจักรยานยนต์แล้วท่อรถของผู้ตายเนี่ยเสียงดัง
แล้วผู้ตายก็เปิดเพลงเสียงดังนี่เนื่องจากบ้านอยู่ติดกัน
เมื่อวานนี้ตอนที่ผู้ตายกับหญิงสาวคนสนิท
ขี่จักรยานยนต์มาด้วยกันแล้วก็สวนกับคนก่อเหตุ
กำลังยืนคุยกับรอปภบริเวณปากทางเข้าหมู่บ้าน
คนก่อเหตุพอเห็นผู้ตายขี่จักรยานยนต์ผ่านไป
รีบไปขึ้นรถเก๋งแล้วขับตามไปบีบแตรเรียกให้จอดรถจักรยานยนต์
หลังจากนั้นพอเขาจอดรถก็หยุดรถแล้วก็ลงไป
มีปากเสียงกันสุดท้ายคุยกันไม่รู้เรื่อง
นะครับนายชนละทีผู้ต้องหาชักมีดขึ้นมาแล้วก็ทั้งแทงทั้งฟัน
ใส่นายอีดรีส เข้าที่คอเข้าที่ลำตัวเข้าที่หน้าอก
รวมแล้วสิบหกแผล ต่อหน้าหญิงสาวที่มาด้วยกัน
ผู้หญิงคนนี้ก็พยายามเข้าไปห้ามก็เลยถูกฟันเข้าไปด้วย
โดนเข้าไปที่แขนขวาหนึ่งแผลบาดเจ็บไปอีกหนึ่งคนนะครับ
ก่อนที่นายชนละทีจะหลบหนีไปนะฮะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่หมู่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ
ก็ไปคุยกับญาติของนายชนละทีผู้ต้องหานะฮะ
ได้รับคำตอบสั้นว่าไม่ขอให้ข้อมูลอะไร
ก็ยังตกใจกันอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืมส่วนประเด็นขัดแย้ง ทางญาติฝั่งผู้ต้องหานะ
เขาอ้างว่ามาจาก นายอิริสผู้ตาย ชอบส่งเสียงดังรบกวน
เราถามว่ามันจริงไหม ญาติของคนก่อเหตุบอกว่าประจำ
พูดมาสั้นแค่ว่าประจำไม่เชื่อลองไปถามเพื่อนบ้านคนอื่นดูก็ได้
แต่ไม่อยากพูดเยอะกว่านี้เดี๋ยวจะหาว่าใส่ร้ายผู้ตาย
แต่ว่าผมถามนิดนึงได้ไหมว่าปกติอะ บ้านหลังเนี้ย
เขาเสียงดังตลอดไหม ก็ถามข้างเคียงก็ดูสิเดี๋ยวพูดไปก็ว่าใส่ร้าย ก็คือเสียงดังนั่นแหละ ครับ
ทุกวันไหมฮะ ดึกๆเหรอช่วงไหน

ส่วนศพของนายอิดริสนะครับวันนี้ถูกนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่มัศยิตที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
ก็นำร่างไปฝังนะฮะตามหลักศาสนานะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับเราได้คุยกับ เพื่อนสาวคนสนิทของผู้ตายชื่อนางสาวพิชญานินนะฮะ
ซึ่งเธออยู่ในเหตุการณ์แล้วก็บาดเจ็บด้วยนะครับจากการถูกคนก่อเหตุเนี่ยฟันเข้าไปนะครับ
บอกว่าคนก่อเหตุตอนนั้น เตรียมการมาแน่นอนเพราะว่าตอนลงมาคุยแล้วมีปากเสียงกันพักเดียวเนี่ย
ก็ชักมีดออกมาเลย แล้วก็แทงเข้าที่ลำคอและลำตัวของนายอิดริสหลายครั้ง
แม้ว่าจะเข้าไปห้ามนะจนโดนลูกหลงถูกฟันเข้าที่มือแต่คนก่อเหตุก็ไม่หยุด
ยังกระหน่ำแทงนายอิดริสอย่างบ้าคลั่งจนนายอิดริสล้มลงไปกองนอนจมกองเลือด
คนก่อเหตุถึงยอมหยุดแล้วก็รีบขับรถหลบหนีไป
พอด่ากันเสร็จเขาก็ลงหยิบมีดหยิบมีดจากในรถเลยไม่รู้เขาพกมายังไง
เปิดประตูแทงเลย แทงเข้าคอเลยค่ะ
ก็ เยอะมากค่ะ นับไม่ถ้วน หนูเข้าไปกระชากตั้งแต่แรก
ตั้งแต่ต้นเลยที่เราเห็นเลย กระชากไม่ไม่อยู่เอาไม่อยู่แล้วคือ
ไป เพื่อนก็ไม่ได้แล้ว ไม่ไหว สู้ไม่ได้ล้มพอล้มไปก็

หนีไปค่ะคนปกติก็ไม่ไม่น่าจะทำแบบนี้ไม่น่าจะ รุนแรงขนาดนี้ค่ะ
เพราะว่าทำขนาดนี้แล้วมันก็ใจร้ายมาก น้องเขาบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทกันนะฮะ
เป็นเพื่อนกันนะครับอ่าทีนี้ ทางฝั่งครอบครัวของผู้ตายเนี่ย
คุณพ่อโอ้โหเสียใจหนักมากคือเสียใจแบบที่ ไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับพิธีฝังศพของลูกชายได้เลย
เนี่ยคุณพ่อฮะค่ะคือตามหลักศาสนาของอิสลามเนี่ย
บอกว่าพิธีแบบนี้เนี่ยคุณพ่อนี่สำคัญมากใช่ไหมใช่ค่ะ
แต่คุณพ่อบอกคุณพ่อทำอะไรไม่ได้เลย ทำพิธีฝังศพลูกชายไม่ได้เลยฮะ
คุณพ่อบอกว่าอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้มาสิบกว่าปียืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากับเพื่อนบ้าน
ลูกชายนะแม้ว่าจะดูรูปร่างใหญ่โตไว้หนวดไว้คราวดูเหมือนดุ
แต่ความจริงแล้วไม่ใช่คนเกเรไม่เคยมีปัญหากับใคร
ปลดจากการเป็นทหารมานะครับแล้วก็มาทำงานยังไม่ถึงเดือน
ก็มาถูกแทงตายทั้งที่อายุเพิ่งยี่สิบสี่ปี
คนก่อเหตุที่มาอ้างว่าลูกชายชอบเบิ้ลรถจักรยานยนต์เสียงดังใส่หน้าบ้านเขานั้น
ไม่จริงนะฮะพ่อบอกว่าไม่จริงนะ คือยอมรับว่าเสียงท่อนี่คือผู้ตายนะฮะ
ที่มีหนวดหน่อยที่คุณพ่อบอกดูเหมือนดุตัวใหญ่
แต่ความจริงแล้วเขาไม่ใช่คนดุไม่ใช่คนเกเร แต่เสียงท่อรถจักรยานยนต์ของลูกชายเนี่ย
อันนี้ดังยอมรับพ่อบอกเพราะมันเป็นลักษณะแบบเนี้ย
บิ๊กไบท์นี่ซึ่งเป็นปกติของรถบิ๊กไบท์ทั่วไป
อันนี้คุณพ่อบอกนะ แล้วก่อนจะถึงหน้าบ้านของลูกชายเนี่ย
ลูกระนาดมันเยอะ ทีนี้พอรถมาถึง ลูกระนาดก็ต้องเบรก
พอเบรกชะลอผ่านลูกละนาดก็ต้องเร่งเครื่องต่อ
ก็ทำเป็นเรื่องปกติแบบนี้ของคนขับรถทุกคนทำให้คนก่อเหตุ
อาจจะไปคิดว่าชอบเบิ้ลรถใส่หน้าบ้านอันนี้ไม่ใช่นะครับอ่า
แล้วเรื่องแบบนี้เนี่ย พ่อของผู้ตายบอกว่า ก็มาคุยกันก็ได้ อืม
ถึงขั้นต้องมาฆ่ามาแกล้งกันอย่างโหดเยี่ยมอย่างนี้เลยเหรอ
การแทงตรงนู้นแทงตรงนี้แทงจุดจบแทงจุดตาย
ไม่ได้แทงแบบมั่วตัว แทงนี่แทงนี่แทงนี่แทงนี่จุดตายทั้งนั้น
คือเขาต้องการให้ตาย ซึ่งมันโหดร้ายเกินไปกับเด็กอายุแค่
ยี่สิบกว่า ตัวเองอายุสี่สิบกว่าคนโตด้วย มีอะไรสามารถคุยกันได้
เพราะบ้านใกล้เรือนเคียงเราไม่เคยมีเรื่องอะไรกันเลย
แต่ในหมู่บ้านไม่เคยซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่าเขา
ไม่พอใจอะไรลูกเราแล้วถึงกับฆ่าแกล้งกันขนาดนี้
มันโหดเยี่ยมเกินมนุษย์ไปสิบเก้าแผลสิบเก้าแผลนี่จุดตายทั้งนั้นเลย
มันไม่ใช่มนุษย์อะ คนก่อเหตุคือนายชลธี
คุณวุฒิอายุสี่สิบนะครับทีเนี้ยมีข่าวว่าอ่า
ทางญาติของฝั่งผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ยบอกว่านายชนละทีเนี่ย
ขึ้นขึ้นลงลง ใช่เรื่องนี้อาของผู้ตายนะครับ สองบุคลิก
บอกว่าที่ญาติผู้ต้องหามาอ้างแบบนี้เนี่ยว่าป่วย
เป็นไบโพล่าฟังไม่ขึ้นนะฮะคือลงมือไปแล้วเนี่ย
ฆ่าเขาไปแล้วจะมากล่าวอ้างอะไรก็ได้เพื่อให้พ้นผิด
เหตุการณ์นี้ยังไงขอให้มามอบตัวนะ
เพื่อที่จะได้รับผิดชอบกับสิ่งที่ทำลงไป ไม่รู้ว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยคือเขาเป็นสภาพแบบนั้นจริงหรือเปล่าอันนี้คือเราไม่รู้เลยหรือไม่ใช่ว่าเขาก่อคดีแล้วญาติจะพูดว่าเป็นไบโพล่าเป็นโรคนู้นนี้นั้นแต่คนที่เป็นได้
ล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจสพบางบัวทองติดตามจับกลุ่มตัวนายชลธีคุณวุฒิผู้ต้องหาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งนายชลธีนี่ฮะ ถูกคุมตัวมาที่สพบางบัวทองให้การภาคเศษ
ให้การภาคเศษนะฮะแต่ว่ารายละเอียดเป็นแบบไหนเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอฟังอีกทีนึงเขามีทนายมาขอประกันตัวด้วย
ซึ่งทนายบอกว่าลูกความของเขานายชนละทีป่วยเป็นโรคไบโพล่าจริง
เดี๋ยวจะเอาหลักฐานเอาใบแพทย์หลักฐานการรักษา
ยื่นให้กับพนักงานสอบสวนในวันพรุ่งนี้
เพื่อประกอบกับการพิจารณาขอยื่นประกันตัว
วันนี้ก็ต้องอยู่ที่ ห้องควบคุมผู้ต้องขังของสพบางบัวทองก่อน
แต่พรุ่งนี้ทนายบอกจะยื่นประกันตัวด้วยหลักฐานทางการแพทย์เรื่องการเป็นไบโพล่า